สัปดาห์นี้จะพาไปอิ่มอร่อยกับเมนูยอดฮิต

กับสองตำนานร้านดังกว่า หกสิบ ปีของเมืองไทยครับ
หนึ่งร้านข้าวมันไก่ชื่อดังย่านประตูน้ำ

ไปเปิดสาขาถึงต่างประเทศเรียบร้อย

พร้อมกับเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเกือบปิดตำนานโกอ่าง
ข้าวมันไก่ประตูน้ำลง

คุณพ่อก็คิดว่าจะเปลี่ยนมาขายขาหมูดีไหม

แห่งสามย่านที่เริ่มต้นจากรถเข็นเล็กจนตอนนี้เนี่ยครับ
ขยายสาขาไปถึงสามสิบห้าสาขา
เฉพาะสาขานี้ วันก็สองพันชาม ครับ สองพัน

พร้อมเผยเคล็ดลับความอร่อย
สูตรเด็ดที่ทำให้โจ๊กร้านนี้ไม่เหมือนใคร
ของดีแบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย

ประตูน้ำ อะ
ถ้าพูดถึงประตูน้ำนะครับน้องตองคิดถึงอะไรก่อน

คือต้องคิดถึงข้าวมันไก่ประตูน้ำ
คือร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบขวัญใจของทุกเพศทุกวัย
และที่สำคัญเขามีโซโลแกนเปิดก่อนปิดทีหลังเปิดตั้งแต่เช้า
ที่สำคัญนะครับร้านนี้ดังขนาดว่า

หิวแล้วพี่ป้องเดี๋ยวเราเข้าไปหากันเพราะว่า
บอกเลยหิวขนาดที่ว่ากินไก่สดได้ทั้งตัวแล้วตอนนี้ เดี๋ยว

มาประตูน้ำก็ต้องมากินข้าวมันไก่และเมื่อพูดถึงข้าวมันไก่
ก็ต้องร้านนี้เลยครับโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ใครหาไม่เจอสังเกตง่ายเลยครับร้านที่พนักงานเขาพร้อมใจกันใส่เสื้อสีชมพูนี่แหละ
ร้านนี้เขาการันตีความอร่อยกันมาปากต่อปากตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา
ทายาทรุ่นที่สามอดีตเด็กสถาปัตย์เรียนจบต่างประเทศ
แต่สุดท้ายตัดสินใจมาสืบทอดความอร่อยต่อจากคุณพ่อ
เพื่อต่อยอดตำนานข้าวมันไก่สูตรไหลำแท้จากเมืองจีน
ให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทายาทรุ่นที่สามนะฮะ
ของร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำคุณเกียร์

บสวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นของการเป็นข้าวมันไก่โกอ่างเนี่ยมันมีที่มาที่ไปไงคะ ร้านของผมนะ
ผมผมรุ่นที่สามแล้วก็เริ่มจากรุ่นคุณปู่
ก็คุณปู่จริงเดิมแกเป็นคนไหลำแต่กำเนิด
แล้วก็ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองไทย
คือข้าวมันไก่เนี่ยมันเป็น เรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านของมณฑลไหหลำ
เราก็เอาความรู้ตรงนี้มาเริ่มค้าขายในบ้านเรา

คนหนึ่งเลยที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยเพราะว่าร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม คือแต่ก่อนเนี่ยเปิดตั้งแต่ตีห้า
แล้วเราก็จะเปิดยาวไปจนถึงอ่าสามโมงพอสามโมง

แล้วก็จะไปถึงประมาณตีสาม

เปิดอีกแล้ว ใช่อย่างเงี้ยครับวนไปเรื่อย ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ต้องบอกว่าก่อนโควิดเนี่ยครับ
จุดเด่นของร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำก็คือร้านนี้เขาเปิดแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
มีเว้นช่วงพักเพื่อทำความสะอาดและเตรียมวัตถุดิบสองครั้งต่อวันเท่านั้น
ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานสายอาชีพไหนก็ตามก็สามารถมากินกันได้ทุกเวลา
จนทุกคนคิดว่าร้านนี้เนี่ยเปิดทั้งวันไปโดยปริยายอย่างที่เฮียป้องบอกเอาไว้นั่นแหละครับ
แต่อีกหนึ่งจุดเด่นแสนสะดุดตาของร้านนี้ก็ต้องเรื่องของสีเสื้อสีชมพูแปนนี่แหละครับ
ที่ต้องบอกว่ามันมีที่มาที่ไปด้วยนะฮะ
ผมว่ามันเป็น เรื่องบังเอิญนิดนึงตรงที่ว่าน้องมาทำงานเนี่ยก็คือใส่ชุดธรรมดามาทำงานกัน ค่ะ
ทีนี้สมัยคุณพ่อเนี่ยเขามองว่าแบบบางทีมันดูไม่เรียบร้อย
แล้วบางทีลูกค้าเนี่ยมองไม่ออกว่าน้องคนนี้พนักงานหรือเปล่าหรืออะไร
คราวนี้คุณพ่อแกเคยเรียนโรงเรียนในร้อยแล้วเขามีเสื้อสีเลือดหมูอยู่
กลายเป็นว่าจากสีเลือดหมูมันก็กลายเป็นสีแบบ

อ๋อนี่คือที่มา เออแล้วก็เลยแบบว่าอะซื้อใหม่ไหนๆก็มา
สีประมาณนี้ละก็เลยสีชมพูไปเลยเพราะว่ามันสดดูสดใสดีแล้วก็ลูกค้าจำง่ายดีมันก็เลย
ติดอยู่กับเรามาเป็นภาพที่แบบลูกค้าจำ แล้วโลโก้สีชมพูก็คือตอนนี้ทุกคนรู้แล้วว่าร้านสีชมพูนี้ชื่อโกอา น้องตอแล้วร้านนี้ทราบไหมครับว่าเป็นร้านแรก
ในประเทศไทยเลยที่เรียกว่ามีคิวยาวมากเพราะในยุคสมัยก่อนเนี่ย
การต่อคิวเข้าร้านเนี่ยมันยังไม่เยอะ ต้องดังจริง ๆ เห็นบอกว่า ไม่ค่อยมี
ค่ะ แฝดพี่ป้องใคร คะ ค่ะ มีแฝดผมมากินด้วย ใช่ แต่แฝดรุ่นพี่นะ
พี่หลิวมากิน พี่หลิวเต๋อหัวไงผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ พี่หลิวไหนอะฮะ
ทุกคนต้องเคยดู เคยมาทานที่ร้านนี้เลยเหรอคะ ก็คนที่อยู่พนักงานที่ร้านเก่าๆก็จะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย
แบบพวกดาราฮ่องกงอะไรมาก็จะแบบมาทานกันแต่ว่าก็อันนี้ครูผมตั้งแต่สมัยผมเด็กเด็กเลย
แหมพกความมั่นใจมาเกินร้อยเลยนะครับเฮียป้อง แต่ที่ต้องบอกว่าเหมือนกันสุดๆได้อย่างเต็มปากเนี่ย
คงต้องบอกว่าทั้งเฮียป้องและพี่หลิวเตอร์หัวเขาเป็นลูกค้าร้านโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ด้วยกันทั้งคู่นี่แหละครับชื่อเสียงของข้าวมันไก่เขาโด่งดังไปทั่ว
แต่ที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ข้าวมันไก่อย่างเดียวที่อร่อยเด็ดนะยังมีทั้งมะระซี่โครงหมูขาไก่ตุ๋นยาจีน
แถมยังมีหมูอบเครื่องเทศที่ควรจะลิ้มลองอีกด้วยล่ะครับรสชาติแต่ละเมนูเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
เฮียป้องน้องใบตอง เต็มเต็มคำครับแล้วก็ นุ่มหอมนะครับ
แต่สังเกตว่าเนื้อไก่ที่เขาสับมาหนานะพี่ป้องไม่ได้เป็นเนื้อแบนๆนะ
พี่ป้องชิมข้าวมันไก่แล้วงั้น เสียสละ เสียสละมาทางนี้ละกัน ชุ่ม อร่อย
เป็นหมู คือหมูมันมีความแบบนุ่มมากแล้วก็กลิ่นของของเครื่องเทศที่หมักอะ
หอมขึ้นจมูกเลยอะค่ะแล้วพอทานกับข้าวมันอะ
อันนี้มันเพิ่มความมันความหอมเข้าไป ดี ไปต่อที่น้ำซุปดีกว่า
อะโหเดี๋ยวพี่เสียสละเองขาไก่ตุ๋นยาจีนนะครับ
อืมกลมกล่อมแล้วบอกเลยว่ายาจีนไม่ไม่เที่ยวอะไรไม่ได้ไม่ได้ฉุน
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นยานะครับอร่อยดีแล้วก็
มันตัดกับความมันของข้าวข้าวมันไก่ได้อย่างดีมากครับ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
ทุกอย่างแน่นอนล่ะครับทั้งเนื้อของข้าวที่หุงรสชาติของน้ำจิ้มที่สำคัญเนี่ยครับ
ชิ้นที่เท่ากันและเนื้อต้องไม่เละตุ้มเป๊ะซึ่งคุณเกียร์ก็ได้วิชามาจากคุณพ่อ
พร้อมกับเป็นคนถ่ายทอดการชำแหละเนื้อส่วนต่าง
ให้กับลูกน้องด้วยตัวเองกับมือนี่แหละครับ
คุณเกียร์ทายาทรุ่นที่สามกับการที่จะมาบริหารอย่างเดียวมันไม่ได้
ต้องสับไก่เป็นเลือกไก่เป็นด้วย
ก็เดี๋ยวผมแบ่งให้ดูแล้วกันว่าไก่ตัวหนึ่งมีกี่ส่วนบ้างอะไรบ้าง
เริ่มเลยคุณเกียร์สับไก่เป็นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตอนนี้มาจริงจังก็คุณพ่อสอน

แล้วมันใช้เวลาฝึกอยู่นานนะดูมันก็ไม่ได้ง่ายนะ
อยู่ที่การซ้อมครับผมจริงใช้เวลาฝึก
ปีกนะฮะ ไปเลย แล้วก็จะเป็นส่วนอ่า

อันนี้เรียกว่าส่วนบ้วยอ่าสะโพกสะโพกช่วงบนแล้วก็จะมี ปราณ
อันนี้เหรอคะ น่อง น่อง มีน่องอ่าอันนี้ อันนี้อันนี้คนชอบ แล้วก็จะมีเป็นส่วนอก ค่ะ
ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนที่เราเรียกว่าส่วนใต้ปีก ครับผม ใต้ปีก
เหมือนเรียนอนาโตมี่ของไก่ แล้วแล้วตัวกระดูกต่างๆที่แยกไว้ ใช่ใช่นิดนึง
อันนี้เราไปทำอะไร ต่อ กระดูก ก็จะเอาไปทำน้ำซุปต่อ ครับผม น้ำซุปให้เดียว
ขาไก่ก็คือเราก็เอาไปทำเป็นซุปขาไก่ตุ๋นยาจีนที่เราทานกัน
ขาวๆพี่ป้องชอบไหมคะขาว ดีครับดีครับต้องการอะไรจากสังคมครับเนี่ย
คุณเกียร์เขาสับไก่ไม่มีการตบตีให้ไก่แบนแล้วค่อยสับเนื้อนี่คือมีความแบบหนาหนานุ่มๆเลยอะ
เต็มเต็มนะฮะใครอยากสัมผัสนะฮะต้องมาที่ร้านนะครับ
ตอนนี้เราเปิดให้นั่งได้แล้วเนาะ ครับผมเอาอยู่แล้ว ใช่ค่ะขอบคุณสำหรับจานนี้
จำได้ไหมคะว่าเคยขายได้เยอะที่สุดกี่ตัว ร้อยขึ้นไปร้อยห้าสิบ
พอมีข้าวเหนียวนกมาก็จะเหลือแบบสองตัว
โกอ่างร้านข้าวมันไก่ชื่อดังย่านประตูน้ำที่ไม่มีใครไม่รู้จัก
ด้วยความอร่อยที่แตกต่างเพราะเป็นสูตรเฉพาะนำเข้ามาจากไหลำแท้
ประยุกต์ให้เข้ากับปากของคนไทยจนถูกอกถูกใจใครหลายคน
ประสบความสำเร็จจนตอนนี้เป็นร้านใหญ่โตขยายสาขาออกไปถึงหกสาขาเลยทีเดียว
ถึงขนาดเป็นร้านแนะนำที่ถูกบรรจุไว้ในเว็บไซต์และหนังสือไกด์บุ๊คให้เหล่านักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะชาวจีนไต้หวันญี่ปุ่นฮ่องกงและอีกหลายประเทศ
ให้เป็นหนึ่งในร้านที่ต้องมาลิ้มลองให้ได้แต่เส้นทางกว่าจะมีวันนี้
ก็ไม่ได้มาง่ายง่ายเลยนะครับ ย้อนไปตอนเปิดครัวแรกแรกเนี่ย
คุณพ่อทำไก่ออกมาขายเนี่ยสิบตัวครับแล้วก็คือยังไงวันแรกขายดีหมดเลย
คุณพ่อขายแล้วก่อนใช่ขายได้ขายได้ประมาณเนี้ยประมาณแล้วก็ค่อยเพิ่มค่อยเพิ่ม
แล้วจุดที่พีคที่สุดที่เคยขายได้จำได้ไหมคะว่าเคยขายได้เยอะที่สุดกี่ตัว
ถ้าลูกค้าเยอะเลยช่วงท่องเที่ยวปลายปีอย่างนี้ครับก็เปิดร้านมาแล้วก็ต้มแล้วประมาณห้าสิบตัว
ตลอดคืนเนี่ยเราก็จะต้มไก่ออกมาต้มออกมาต้มออกมาก็เริ่มเป็นห้าสิบแล้วก็จะเพิ่มทีละสิบสิบสิบ
ถ้าช่วงขายดีมากๆก็อาจจะอยู่ที่ประมาณร้อยขึ้นไปร้อยห้าสิบ
จากสถาปนิกแล้วมาช่วยงานคุณพ่อ ที่จริงก็แบบเราก็ชอบทำทำทำงานสายสถาปนิกแบบแต่ว่าผมพอดี ที่เนี่ยมันก็คุณพ่อก็จะอายุเยอะแล้วแกก็แบบผมก็เป็นลูกชายคนเดียวถ้าแบบ เราไม่ได้มาทำตรงนี้มันก็ เสียดายตรงที่ว่าเราโตมากับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังได้ใช้ทักษะเดิมๆอยู่
เพราะว่าเราก็อยู่จากการแบบจัดร้านอยู่กับการออกแบบร้าน
ร้านอันนี้เป็นร้านต้นตำรับดั้งเดิมก็จะเป็นลักษณะแบบสมัยก่อนเลย
พอคุณเกียร์เข้ามาบริหารด้วยก็เลยมีการปรับเปลี่ยนสาขาอื่นอื่น
ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น ยังไม่พอครับที่สำคัญนะฮะ
ร้านโกอ่างของเรานะครับโกอินเตอร์นะครับ
ขยายสาขาไปที่ต่างประเทศด้วยมีทั้งญี่ปุ่นสิงคโปร์ด้วย
อันนี้คือเขาซื้อไปทำเองเลยหรือว่าเรายัง
ที่ญี่ปุ่นนะครับเราไม่ได้ต่อสัญญาแล้วนะคือตอนนี้
ตอนนี้เราจะมีแค่ที่สิงคโปร์แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น
มันเป็นที่แรกที่เราได้ไปทำที่ต่างประเทศแล้วก็ อ่า
สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้ก็คือสิงคโปร์เรามีสี่สาขาตอนนี้
เป็นอะไรที่เราเออก็แปลกใจว่าที่นู่นเนี่ย
ข้าวมันไก่มันเป็นอาหารของเขาเป็นอาหารประจำชาติเลย
แล้วทำไมอาหารไทยยังมีคนสนใจไปเปิด คือ รู้สึกว่าเออ
พอไปอยู่เนี่ยมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่าคนที่นู่น
ไม่ได้ชอบข้าวมันไก่เวอร์ชันสิงคโปร์อย่างเดียวเขาชอบข้าวมันไก่
แต่เขาก็ชอบข้าวมันไก่เวอร์ชั่นเราด้วยก็เป็นเหมือนกับว่าเราไปนำเสนออาหาร
ในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เขาก็ดีใจเพราะว่าผมก็เออ
มันมันเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราทำมาตรงนี้
อ๋อแล้วอย่างในช่วงสถานการณ์ต่างอย่างโควิดอย่างนี้ค่ะ
เราดูแลลูกน้องยังไงเราเจอผลกระทบอะไรบ้าง
โควิดนะครับก่อนหน้านี้ที่ลูกค้าที่มาทานที่ร้านเราเนี่ย
ส่วนเยอะเลยก็จะเป็นแบบจะเห็นสังเกตได้เป็นนักท่องเที่ยวแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยคือ
แต่เดิมลูกค้าเราก็จะเป็น มีทั้งพนักงานออฟฟิศคน คนในชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ด้วยกันถึงแม้ว่าลูกค้าต่างชาติจะหายไปแรง
เราก็ยังมีลูกค้ากลุ่มเดิมที่เป็นคนในพนักงานออฟฟิศแถวนี้ที่ยังมาอุดหนุนเราอยู่
ตรงนี้ลูกค้ากลุ่มนี้คือช่วยเรา save เราไว้เลยว่างั้นเถอะ
งั้นช่วงที่เขาไม่ให้นั่งเลยเรา
ก็ช่วงนั้นก็ก็หนักเลยช้ำเลยใช่แต่ว่าคือเรามองว่ายังไงเราก็ต้องสู้เพราะว่าเราไม่คิดว่า
เฮ้ยบางทีเราปิดร้านเลยเนี่ยเพื่อที่จะ save ตัวเองเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรามีต้องต้องดูแลลูกน้อง เราก็คิดว่า
ไหนก็ไหนแล้วเราทำงานตอนที่เราเหนื่อยเขาก็ช่วยเรามา
ก็ต้องต้องไปให้สุดอะผมว่ายังไงผมก็ยังมั่นใจว่าสถานการณ์มันมันมันอาจจะใช้เวลากว่าจะดีขึ้น
แต่มันไม่ได้อยู่กับเรา มันมันไม่ได้เป็นแย่อย่างนี้ตลอดไป ต้องบอกว่าโควิดเนี่ยครับทำให้ร้านอาหารหลายๆเจ้ารวมถึงโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำเองต้องเผชิญกับปัญหาที่ปวดหัวชวนกลุ้มใจเล่นเอาหนักเลยล่ะครับแต่จริงๆโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำเคยเจอเหตุการณ์สำคัญที่

ขายขาหมูดีไหมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เราก็ลองดูว่าเราสู้ได้นานขนาดไหนพอดีว่ามันสถานการณ์ดีขึ้นก็เลยกลับมาก็ ขายได้ครับผม เรียกว่าผ่านมาหลายวิกฤตแต่โกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำก็ยังเป็นร้านในตำนานที่พร้อมจะเสิร์ฟความอร่อยต่อไปว่าแต่เคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้ร้านนี้ยังอยู่คู่คนไทยมาจนถึงทุกวันนี้ได้ใน
ของทายาทรุ่นที่สามคืออะไรล่ะครับ สิ่งหลักๆ สิ่งหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราทำตรงนี้คือเราต้องใส่ใจกับมันเต็มที่ ถ้ามันสม่ำเสมอได้ต้นจนจบเงี้ยผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถสานต่อได้เรื่อยๆในวันหน้า
วันนี้นะฮะได้รับข้อคิดดีๆจากคุณเกียร์นะฮะและรู้ของตำนานนะฮะของโกอ่างข้าวมันไก่ประตูน้ำนะฮะ
ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มจากรถเข็นเลย สมัยคุณปู่ หกสิบ กว่าปีแล้วนะฮะ มาถึงวันนี้นะครับมี หก สาขาทั่วประเทศ แถมมีที่ต่างประเทศอีกนะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณเกียร์มากๆเลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเกียร์นะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เปิดร้านค้า ตรวจเช็คดูว่าซิงค์หรือว่าอ่างล้างมือของคุณตรงกับทางเข้าหรือเปล่า ถ้าใช่รีบย้ายเลยนะคะ แล้วจะย้ายไปไหนเพราะอะไรยังไง
สินแสชัยมีคำตอบทำแล้วรับรองเฮ่งปังรวย
ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะนำศาสตร์พลังของห่วงจุ้ยไปปรับใช้ให้การค้าขายเห็งปังรวย
ด้วยกันแล้วล่ะครับวันนี้สินแสชัยเดินทางมาที่ตลาดสาลายา
จังหวัดนครปฐมเพราะคุณโอ๊คเจ้าของร้านยกสดก๋วยเตี๋ยวเรืออายุทยา
แฟนรายการเขามีปัญหาฝากถามทีมงานมาว่าขายดีแค่ไหน
แต่เงินก็รั่วไหลออกหมดไม่รู้เป็นเพราะอะไรงานนี้สินแสช่วยทีนะครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านยกซดก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณโอ๊คอะร้านคุณเนี่ยน่าน่าพูดแล้วว่าในปัจจุบันเนี่ย
มันขายดีมากนะ ต่อให้เป็นโควิดก็ยังขายดีนะ ครับผม
สินแสไม่รอช้ารีบดูห่วงจุ้ยให้ทันทีครับจากที่สำรวจเป็นยังไงบ้างล่ะครับเนี่ย
วันนี้นะครับจากที่ผมดูห่วงจุ้ยในตีรี่ของทางร้านแล้วนะครับ

ในมุมของก๋วยเตี๋ยวยกสดอายุทยาเนี่ยนะฮะมันมีข้อผิดพลาดอยู่หลายอย่าง
แต่ถ้าเราแก้แล้วเขาขายดีขึ้นปังเลยนะครับ
ไปดูจุดที่ควรแก้จุดแรกกันเลยดีกว่าครับ
ก็คือหนึ่งที่ซิงค์น้ำนะครับซึ่งมันหันหน้าออกหน้าบ้านแล้ววางอยู่ในตำแหน่งตะวันตก
ซึ่งตำแหน่งตะวันตกเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็นดาวเขา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเรื่องย้ายเขา
อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดก็แล้วกันครับกับคำว่าดาวเขา
สินแสเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่นี้ดาวเขาหรือดาวภูเขา
เป็นดวงบารมีที่จะส่งผลโดยตรงกับผู้อยู่อาศัยหรือเจ้าของ
ซึ่งตามหลักห่วงจุ้ยจุดนี้เนี่ยครับต้องการความสงบนิ่ง
ควรจะมีของใหญ่ใหญ่ไปตั้งไว้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม
สินแสเข้าถึงแนะนำให้ย้ายซิงค์ล้างจานที่ต้องเปิดน้ำอยู่ตลอดเวลา
ออกไปจากบริเวณนี้นั่นเองล่ะครับอ้าวแล้วควรจะย้ายไปอยู่ตรงไหนล่ะครับ
สินแส เราจะต้องย้ายซิงค์น้ำและก๊อกน้ำเนี่ย
มาไว้อยู่ในตำแหน่งของทิศใต้นะครับของร้านนะฮะแล้วก็เอาตัวนี้
มาย้ายมาอยู่ตัวนี้เป็นจุดลับก็จะส่งเสริมร้านก๋วยเตี๋ยวอายุทยาเนี่ย
ขายดีได้เพราะฉะนั้นถ้าเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ก็หาได้ใช้หมด
จริงหรือเปล่าล่ะครับ ถูกต้องครับซินแส ขายดี
คือปกติเป็นคนที่ชอบช็อปอะฮะคิดน้อยอะคิดไม่เยอะอะอยากได้อะไรคือซื้อเลย

ใครที่กำลังค้าขายแล้วการเงินไม่คล่องตัวเหมือนคุณโอ๊ค
ลองเช็คซิงค์น้ำที่ร้านตัวเองดูว่า
ตั้งอยู่ในทิศตะวันตกหรือไม่
ถ้าใช่รีบย้ายโดยด่วนและถ้าให้ดี
ควรอยู่ทิศใต้ด้วยล่ะครับเพราะปีนี้ทิศใต้ถือเป็นดาวน้ำ
ซึ่งต้องการการเคลื่อนไหวนั่นเอง
และสองเช็คดูว่าซิงค์น้ำตรงกับประตูทางเข้าหรือไม่
ถ้าใช่ให้รีบย้ายแต่ถ้าย้ายไม่ได้
ให้หาอะไรมากั้นไว้นั่นเองล่ะครับ
แต่สินแสบอกว่ายังมีอีกจุดที่เป็นตัวแปร
ที่จะทำให้การค้าขายของเรารุ่งเรืองหรือรุ่งริ่งได้เลยล่ะครับ
ตลอดทั้งแนวมันเป็นองศาตกล่องก็คือองศาศูนย์สิ้นว่างเปล่า
ขายดีแค่ไหนนะครับก็เก็บเงินไม่อยู่เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ให้เป็นองศา ที่มารับทรัพย์

ก็จะมีการขยับหน้าร้านก็คือเคาน์เตอร์อันนี้นะฮะ
ทั้งแผงเนี่ย มันไปตั้งฉากกับนะฮะเส้นหน้าร้าน
ซึ่งเส้นหน้าร้านมันเป็นองศาหาได้ใช้หมดสูญสิ้นบ้างป่าอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอียงข้างใดข้างหนึ่งเข้าไป

วันหน้าผมตั้งฉากกันหน้าร้านนะครับ
แล้วหันอย่างนี้จะมือลงแค่นี้ครับนิดเดียวครับก็ถือว่าได้ผลแล้วครับ
ย้ำอีกทีถ้าอยากมีเงินเก็บร่ำรวยเงินทอง
ขยับเคาน์เตอร์ด้านหน้าเล็กน้อยไม่ให้อยู่ระนาบเดียวกัน
กับเส้นแบ่งหน้าร้านเพียงเท่านี้สินแสรับรองว่า
จากที่ขาดพลังส่งเสริมด้านโชคลาภ
ก็จะกลับมารับทรัพย์แบบเน้นนั่นเองล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าปรับตามสิงแสแนะนำแล้ว รับรองรู้เรื่องนะครับ

อย่าเพิ่งอิ่มท้องเพราะช่วงหน้าพี่อาร์มเตรียมเผยสูตรเด็ดโจ๊กเจ้าดังระดับตำนาน
พร้อมกับเส้นทางความสำเร็จที่ฟังแล้วไม่มีทางโจ๊กแน่นอน
สาขานี้ครับวันก็สองพันชาม สองพันชาม สักครู่เดียวครับ
โจ๊กแท้ดูที่อะไร
ตับไตไส้พุงหรือที่กระเพาะนุ่มก็ดูแท้ดี
อารมณ์ดีสิเพราะวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปทานโจ๊กในตำนานในย่านจุฬา
ดังมากร้านนี้ขายดีด้วยขายดีชนิดที่เรียกว่าหมดไป สองพัน ชามต่อวัน
หมูหมดไปเป็นตันเลยนะร้านนี้ดังมากในย่านจุฬาถูกไหมพี่
โจ๊กสามย่านใช่ไหมน้อง น่าถูกต้องนะครับ
คนแถวนี้ก็รู้จักกันหมดแหละเพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่า
อ่าไปเลย
ใครใครเขาก็รู้จักโจ๊กร้านนี้กันทั้งนั้น
ไม่ใช่แค่เด็กจุฬาหรือคนในระแวกสามย่านแล้วล่ะครับ
เพราะเขาขยายสาขาไปกว่าสามสิบห้าสาขาเลยทีเดียว
แต่ไม่ว่าสาขาจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา
ความอร่อยเนี่ยยังคงเหมือนเดิมไม่มีวันเปลี่ยน
ด้วยเนื้อข้าวร้อนที่ไม่เละจนเกินไป
หมูเด้งชิ้นโตที่หอมกลิ่นเครื่องเทศ
เครื่องในชิ้นใหญ่ที่นุ่มละมุนไร้กลิ่นคาว
อยากจะกระโจนลงไปในหม้อตอนนี้เลยล่ะครับ
แต่ติดอยู่ที่มันร้อนนี่แหละแม่
สงสัยต้องฝากพี่อาร์มเขาซื้อกลับมาให้แล้วล่ะครับ
อะพี่อาร์มถึงร้านพอดีเลย
คุณผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
กับร้านโจ๊กสามย่านยังไม่ทันจะเดินเข้าไปด้านใน
กลิ่นมาถึงเลยคนที่กำลังวุ่นอยู่หน้าคุ้นนะ
เพราะว่าผมเป็นรุ่นที่สามแล้วเป็นรุ่นที่สามแล้ว
มีเรื่องจะคุยกับเฮียตีอีกเยอะเลย แต่กลิ่นมันหอมมากเลยเฮีย ครับผม
ได้ครับหิวอะแต่อย่างนี้ก่อนที่จะทานกันมันคันไม้คันมือ
เห็นเขาทำทำเนี่ยนะนะตักใส่ถุงลวกมงลวกหมู
อยากจะขอเป็นลูกมือเฮีย ได้เลยได้เลยมาลองเลย
กลัวจะไปเป็นภาระเขาจังนะสิ แต่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ
คุณผู้ชมพี่อาร์มเขาได้รับภารกิจให้ไปล้วงสูตรลับของร้านนี้มาให้ได้
ไม่งั้นเนี่ยจะไม่ให้ค่าตัวแม่ก็เลยยอมทนร้อนอยู่หน้าหม้อ
ไปขอสูตรรวมถึงวิธีการทำต่างว่ามีขั้นตอนยังไง
มาฝากแฟนแฟนรายการนั่นเองล่ะครับ
เอาใจช่วยนะครับพี่อาร์ม
โอ้ เฮียบอกว่าเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ

เรียกได้ว่าเด้งจากสามย่าน
ไปถึงไทยรัฐเลยนะทำไมมันเด้งขนาดนั้น

รสชาติเราปรับยังไงให้มันรสชาติกลมกล่อมอะครับ

ดีดยังไงดีดนิ้วอย่างนี้เหรอ
ขั้นแรกก็ตักหมูตักนิ้วมือนิ้วมือ
คอยบีบบีบบีบบีบบีบ

ที่นี่ต้องใหญ่อย่างเดียวแล้วถามว่าใหญ่ประมาณไหน
อันนี้ของผมเล็กนิดเดียวเอง
มาตรฐานเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะครับพี่อาร์ม

แต่ก็ยังพอชื่นใจได้บ้าง
เพราะอย่างน้อยก็ล้วงสูตรมาได้
รู้นะครับเนี่ยว่าหมูเด้งของที่นี่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
ตรงที่เขาจะใช้เนื้อหมูส่วนหัวไหล่เพราะ
เนื้อส่วนนี้เนี่ยครับจะผสมกับเอ็นและไขมัน
ทำให้เวลาเคี้ยวเนี่ยจะมีความกรุบกรุบ
เรียกว่าเคี้ยวเพลินกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ที่สำคัญเนี่ยครับเขาไม่ผสมแป้งเลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ที่หลายคนเห็นมันดูก่อตัวกันได้ดีขนาดนี้นะครับ
ก็เป็นเพราะเครื่องจักรเฉพาะของทางร้านเขานี่แหละครับ
หมูเด้งผ่านไปพี่อาร์มเขาย้ายไปล้วงสูตรของข้าวร้านนี้กันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม

ปลายข้าวหอมอันนี้ต้องคัดนะ

ทำไมต้องใช้ปลายข้าวล่ะใช้ทั้งทั้งเม็ดข้าวไม่ได้เหรอ?

เป็นน้ำซุปข้อหมูคุณผู้ชมครับ
เป็นลูกมือให้เฮียเขาเนี่ยน่าจะไม่รอดจริงนั่นแหละครับ
ถือเป็นรางวัลในการยืนอยู่หน้าหม้อร้อน
ตอนนี้เนี่ยให้มาพักเหนื่อยกินโจ๊กในตำนานทั้งสองชามนี้
ที่อัดแน่นไปด้วยเม็ดข้าว
พร้อมกับหมูเด้งและเครื่องในชิ้นใหญ่
ทั้งตับกระเพาะไส้ที่ดูเด้งชำ
พร้อมกับไข่ลวกและไข่เยี่ยวม้าสองชามนี้กันก่อนดีกว่าครับ

ตัวข้าวมันหอมแล้วมันฟูฟู
อย่างที่เฮียก็บอกอะเฮียก็บอกว่าจะต้องใช้จมูกข้าว
มันเลยทำให้มันฟูแล้วก็หอมขึ้นมา
หมูเขาก้อนอย่างนี้
คุณผู้ชมตัวเนื้อหมูเด้งเขานี่มันอร่อยจริงแล้วมันหนุบเด้งอะ
แล้วตามด้วยอะไรรู้ไหม หอมพริกไทย

แล้วทานไปพร้อมกับโจ๊กร้อนคุณผู้ชมเฮ้ย

เอาชิ้นใหญ่ทานสะใจดีครับ
อืมตับเขาเนี่ยนะฮะชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้แต่เขาลวกมาดี
เพราะว่าเคี้ยวลงไปแล้วเนี่ยมันนิ่มอะมันนิ่มมันซุยอยู่ข้างใน
รสชาติตับกลมกล่อมดีเลยล่ะฮะ กระเพาะ ส่วนตัวกระเพาะนะครับ
โอ้โหมันมีความเค็มมันมันจริงตัวกระเพาะ
เคี้ยวไปหนุบเนี่ยเฮ้ยสนุกเป็นการกินโจ๊กที่สนุกมากเลยครับ
โอ้โห ดูไส้สิ ไม่เคยเห็นไส้ที่ไหนชมพูขนาดนี้
ไม่มีความว่าเหม็นคาวเลยนะคุณทานเข้าไปมันเหมือนกับชิ้นเนื้อชนิดนึงเลยอะ
คุณผู้ชมครับแล้วมันหนุบนุ่มไม่เหนียวต้มยังไงเป็นสีชมพู
หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนพี่อาร์มแต่เฮียเขาบอกเคล็ดลับมาแล้วล่ะครับ
ว่าไส้ของร้านนี้เนี่ยที่เป็นสีชมพูเป็นเพราะส่วนผสมที่เขาต้ม
เหนือจากซีอิ๊วพริกไทยขิงเกลือยังมีรากผักชีที่พอนานนานเข้า
ก็จะซึมเข้าไปในไส้ด้วยอย่าไปตกใจนะครับว่าไส้ไม่สุก
อีกอย่างนะคุณผู้ชมเฮียเขาให้ความสำคัญกับวิธีการทำมากมาก
อย่างกระเพาะกับไส้ก่อนที่จะนำไปใส่ในโจ๊กเนี่ยครับ
จะเอาไปล้างน้ำเกลือก่อนเพื่อให้มีความสะอาดที่สุด
แล้วไปล้างน้ำเปล่าวนซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยก่อนจะนำไปลวกหนึ่งที
จากนั้นก็เอามาขูดส่วนอื่นที่ยังเกาะอยู่ตามเครื่องใน
ซึ่งตัวนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ไส้ขมหรือไม่ขม
ก่อนจะนำไปล้างน้ำเปล่าอีกทีโอ้โหมันเยอะแยะตะแป๊ะไก่จริงล่ะครับ
และก็เอามาต้มอีกครั้งใช้เวลาเป็นวันเลยล่ะครับ
เห็นไหมว่าเครื่องในของเขาเนี่ยงานละเอียดนะ

สองพันชามก่อนโควิดอะเฮีย
น้ำหนักจำนวนหมูที่ใช้เนี่ยเยอะเท่าไหร่ฮะ ก็พันห้าร้อย
เยอะมากเท่ากับรถกระบะหนึ่งคันเลยนะนั่นน่ะน้ำหนักอะครับโอ้โห สูตรต่างๆของทางร้านรู้ไปหมดแล้วคราวนี้มาถามถึงความ

สุดท้ายก็เลยได้ได้เหมือนได้ตึกตรงนั้นมา อ๋อ แล้วตอนนั้น ได้ตึกตรงนี้ ก่อนไม่มี

ค้าแต่ละคนมาเห็นเขาก็จะ
หลายครั้ง ใช่ครับผม โอ้โหเนี่ยครับเคล็ดลับความสำเร็จที่แท้จริงของเราของโจ๊ก
ต้องมีคุณภาพอืมเป็นคำที่แบบ
ดูง่ายนะแต่เนี่ยมันสำคัญมากกับการทำธุรกิจอาหาร
คุณถือว่าเป็นผู้โชคดีนะยังไงรู้ไหม
คุณจะได้รู้ถึงโปรโมชั่นเด็ดของเราในเดือนนี้
ครับผมโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน
มาซื้อกันเลยโจ๊กสี่ถุงแถมไข่ลวกให้เลยสองใบ
ไม่ต้องสั่งไข่เพิ่มอร่อยดีแถมโปรโมชั่นเด็ดในช่วงนี้
อย่าลืมมาทานกันนะอะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียตีมากมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
แล้วรีบไปบอกร้านโจ๊กสามย่านสาขาจุฬาซอย๑๑
ว่ามาจากเศรษฐีป้ายแดงเพียงเท่านี้เองคุณผู้ชม
สิทธิพิเศษจากรายการแล้วล่ะครับส่วนตอนนี้โจ๊กที่ฝากซื้อไว้ได้หรือยังล่ะครับพี่อาร์มอะอย่าลืมฝากน้องใบตองที่เขารออยู่ที่สตูดิโอด้วยนะครับ
ว้าวซื้อมาเยอะเลย
ใครที่สนใจนะครับจะมาอุดหนุนโจ๊กสามย่านก็มากันได้นะคุณผู้ชม

วันนี้นะผมเนี่ยพกตังค์มาเท่าไหร่ผมก็เหมา
ซื้อไปฝากที่บ้านรวมไปถึง
น้องใบตองด้วยรอผมอยู่ที่สตูดิโอแล้ว

เอ้ายังไม่ได้จ่ายเลยเหรอ

เฮ้ยช่างภาพจ่ายแทนทีนะไปแล้ว
แม่น้องใบตอง ทานโจ๊กมาหลายที่
เออแต่ว่าร้านเนี้ยเขาขายมาเก่าแก่มากนะเป็นตำนานเลยใช่ไหมคะ
ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบปีได้ ครับ โอ้ก็ใช่อีกแป๊บเดียวมันก็จะแซยิด ก็พอๆกับอายุคุณ
เดี๋ยวไว้ไม่ถึงขนาดนั้นวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ

จับแบบไม่มืออาชีพเท่าไหร่มันเลยออกเลอะอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
แต่ความหอมความน่ากินยังมีอยู่นะ